เช็คพฤติกรรมการนอนของคุณกันหน่อยว่าเวลาคุณนอนเนี่ยคุณผู้ชม มีการชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้ข้างหัวเตียงหรือเปล่า
เสียบชาร์จไว้หรือเปล่ามีคำเตือนมาจากบริษัทผู้ผลิตมือถือด้วยนะ
เขาเตือนว่าอะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

โดยผู้พิการที่ต้องการลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือ

โดยตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธ

มีสิทธิได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก
สวัสดิการและความช่วยเหลือจากรัฐ

สำหรับผู้ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป

ส่วนผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

สามารถไปลงทะเบียนรับบัตรผู้พิการก่อน
ที่โรงพยาบาลหรือองค์กรส่วนท้องถิ่น

ก็สามารถจะรับเบี้ยผู้พิการได้ตามกำหนด

และความคุ้มครองอื่นอีกหลายรายการ เลยนะครับเฮ้ยเธอ
การนอนหลับข้างสมาร์ทโฟนที่กำลังชาร์จแบต
จะไปเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับผู้ใช้
โดยไฟก็อาจจะไหม้โทรศัพท์มือถือของคุณได้
หรืออาจโดนไฟช็อตได้ถ้าหลับไปพร้อมกับสมาร์ทโฟนในมือของท่านครับ
หรือวางไว้ใต้ผ้าห่มใต้หมอนเนี่ย
ก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้สมาร์ทโฟน
มันจะสูงเกินไปเกิดไฟไหม้ได้เหมือนกัน
โดยการชาร์จสมาร์ทโฟนเนี่ยควรวางในที่อากาศถ่ายเทสะดวก
และใช้สายชาร์จและอะแดปเตอร์ของแท้เท่านั้น

เพราะหากสัมผัสกับที่ชาร์จมันจะเกิดไฟไหม้ไฟช็อตได้
ที่สำคัญควรเก็บสมาร์ทโฟนไว้นอกห้องนอนครับ
เพราะแสงสีฟ้าจะถูกปล่อยออกมาทางหน้าจอ
ยับยั้งการผลิตสารเมลาโทนิน

ห้องนอนของคุณก็ควรเป็นพื้นที่ปลอดหน้าจอ
ไม่ควรนำสมาร์ทโฟนเข้าไปเล่นก่อนนอนนะครับ
มาเรื่องสุดท้ายครับเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ถนนศรีนครินทร์
หลังจากสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเสร็จแล้ว
กรุงเทพมหานครและการไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือรอฟมได้เปิดการจราจรอุโมงทางลอดพัฒนาการครับ
แยกถนนพัฒนาการตัดถนนศรีนครินทร์
ตั้งแต่ช่วงตีห้าที่ผ่านมานี้แล้วนะคุณผู้ชมก็ใช้กันได้แล้วนะ
เป็นอุโมงบนแนวถนนศรีนครินทร์
ใต้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีหัวหมาก
ความยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตรจำนวน สี่ เลน
แต่หลังจากนี้อาจจะปิดช่วงกลางคืนอีกนะคุณผู้ชม

จะเก็บรายละเอียดงานก่อสร้างครับ
โดยทั้งหมดจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้